จากบ้านพักตากอากาศหลังเก่าที่มีอายุกว่า ยี่สิบ ปีของครอบครัว
ถูกปรับโฉมให้กลายเป็นร้านอาหารบรรยากาศดีๆริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ตกแต่งด้วยอิดมอนปั้นมือวัสดุพื้นบ้านที่สื่อถึงความเป็นอายุทยา
และยังค่ะยังไม่หมดเท่านี้นะคะเพราะว่าอาหารที่นี่ก็ได้หยิบเอาวัตถุดิบท้องถิ่นของอยุธยา
มาครีเอทเป็นเมนูอาหารฟิวชั่นทานง่ายไว้ต้อนรับเหล่านักชิมและนักท่องเที่ยวกันด้วย
แต่เอ๊ะรสมือสาวๆของที่บ้านนี้จะอร่อยขนาดไหนนะ
โอ้โหอาหารนี่เต็มโต๊ะไปหมดเลยปกติคุณทานกันอย่างนี้เหรอครับ

เยอะกว่านี้นะแหมถ้าเราเป็นครอบครัวใหญ่นะครับผมมีเมนูอะไรบ้างครับเนี่ย
ค่ะก็เริ่มจากอันนี้นะคะเป็นสปาเกตตี้ต้มยำกุ้งค่ะ
อันนี้เป็นแกงเนื้อยี่หร่าค่ะเป็นเนื้อริบอายนะคะ

ค่ะอันนี้เป็นสปาเกตตี้ครีมซอสปูค่ะ

ไม่ธรรมดาเลยมีเยอะแยะมากมายเลยจริงนะครับ
เรามาพูดคุยถึงแต่ละเมนูเลยดีกว่าเอาใกล้ใกล้ผมก่อนเลยนี่นะฮะ
ได้ค่ะอันนี้ฮอตฮิตค่ะเป็นสปาเกตตี้ต้มยำกุ้ง

เป็นซอสต้มยำเข้มข้นค่ะ
เริ่มจากการที่เราเนี่ยเคี่ยวน้ำสต๊อกกุ้ง นะคะ อืม
ทำแบบใส่เครื่องต้มยำลงไปให้มันมีความเป็นน้ำต้มยำเนี่ยค่ะ
เป็นในตัวสต๊อกเลยแล้วก็มาผัดกับเส้น
แล้วก็ใส่ครีมลงไปเพื่อความแบบนัวขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องใช้ขั้นตอนวิธีการทำค่อนข้างนานนะสำหรับ
เพื่อให้มันเข้มข้นนะฮะแล้วจากนั้นก็เอามาใส่เป็นซอสบีบมะนาวหน่อยหนึ่ง

แม่น้ำอยุธยาใช่ค่ะ

ทานอย่างนี้แต่อาจจะไม่ได้จัดจานอลังการขนาดนี้ค่ะ
แต่ทานอย่างนี้แล้วปกติทานที่บ้านทานกันที่บ้านใครทำให้ทานอะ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

จ้วงแล้วจ้วงอีก ไม่รู้ว่าติดใจในรสชาติต้มยำมันกุ้งหรือรสมือของบ้านนี้กันแน่ แต่เฮียคะเบรกแป๊บนะคะ เพราะยังมีเมนูอื่นๆอีกเพียบค่ะ อะต่อไปเราชิมอะไรกันดีเอานี้ใกล้ๆแล้วกันนะ ค่ะ เป็นสปาเกตตี้ไส้อั่ว meatball นะคะ ตัว meatball เราทำเอง เป็นเครื่องเหมือนกับเวลาที่เขาทำไส้อืม
ค่ะ แต่ว่าไม่ได้ใส่เข้าไปในแบบในใน ใช่ค่ะ แล้วก็มาปั้นแล้วก็ย่าง ในไส้มัน แรงบันดาลใจเมนูนี้มาจากอะไรนะเราอยู่อยุธยานะ คือจริง ๆ ไม่ได้ตั้งใจทำร้านอาหารที่แบบว่าเป็นอยุธยาร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยค่ะ
เจอกะปิดีก็เอามาทำเจอไส้อัวดีก็เอามาทำอะไรอย่างนี้ค่ะ.
อืมก็เลยเป็นที่มาของเมนูนี้ แค่ ใช่ค่ะ
พอคลุกเคล้าแล้วได้กลิ่นของโหระพาลอยขึ้นมานะครับผมหอมมากๆ
ลองชิมตัวไส้อั่วดูนะคะ เป็น meatball อืม
เป็นไส้อัวเลยที่แบบไม่มีความกรอบของไส้ห่อหุ้มเท่านั้นเอง
ก็แปลกดีปกติเรากินอาหารฝรั่งก็จะเป็นมิตรบอลธรรมดา

ใช่แล้วก็รสชาตินี้ถึงเครื่องไส้อัวเลยจริงจริงนะครับผม

อันนี้เป็นสปาเกตตี้ครีมซอสปูค่ะ top ด้วยไข่ออนเซนค่ะ

อันนี้ฝรั่งหน่อยค่ะแล้ว ก็ตั้งใจทำให้สำหรับแบบคนที่ทานไม่เผ็ดอืม
มาร้านเราเราทานไม่เผ็ดทานได้แล้วก็เด็กก็ชอบทาน
เพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้มีแบบพวกพริกไทยอะไรเยอะ
ไม่ได้มีเครื่องเทศอะไรเยอะๆเลย แล้วก็จะเน้นแบบความ

อืม อืม โดยที่เรา top ด้วยไข่ออนเซนอันนี้เราเอาไปจริงๆเอาไข่ไปซูวี
ค่ะเพราะฉะนั้นมันจะได้เนื้อไข่แดงที่มันเนียน

ใช่ค่ะ แล้วก็ปรับอุณหภูมิเท่าที่เราอยากได้

เมนูนี้แบบเบานะ

เบาหอมแล้วก็ปูนี่ก็สด
มันจะรสชาติผสมผสานกันเบาแล้วก็มีความทะเลนิดหนึ่งของปู

อันนี้จะไทยหน่อยค่ะ เป็นแกงยี่หร่าเนื้อริบอายค่ะ
แกงยี่หล่ามันจะไม่เหมือนมันจะสีเขียวหน่อย
แต่ว่ามันไม่ได้เป็นแกงเขียวหวานนะคะ
แกงเขียวหวานจะเป็นหวานนำแต่อันนี้จะเป็นเค็มนำ
เปล่าค่ะเราชอบในตัวเครื่องเทศมันนะคะ

แล้วก็ปรุงรสให้ไม่หวานมากโดยเราจะใส่ใบมะขามลงไปด้วย

นิดนึงค่ะมันจะมันจะไม่ได้รู้สึกว่าเปรี้ยวอย่างเห็นได้ชัด
แต่ว่าแบบถ้าเกิดเอาสองหม้อมาเทียบกันระหว่างใส่กับไม่ใส่

อืมกลิ่นเครื่องเครื่องแกงนี่หอมมากมาก
ใช่ค่ะทำเองตั้งแต่ต้นเลยค่ะโขลกเครื่องแกงเอง
เพราะดูจากผิวของตัวแกงแล้วก็รู้เลยว่าพิธีพิถันมาก
ค่อยทำเพราะเราจะทำไม่ดีน้ำมันมันจะแยกออกมา

เราไม่ได้ใส่น้ำมันเพิ่มในการผัดอะไรเลย

คือคนมาที่นี่ลูกค้ามาที่นี่ก็เหมือนมาทานอาหารบ้านเรา เพราะฉะนั้นก็พิถีพิถันในทุกขั้นตอนนะครับ อันนี้หอมดีชอบ ใช่แล้วใช่ไม่เหมือนกัน
หวานเขียวหวานจะหวานนำนี่จะเหมือนกับเค็มนำ

หลักคือเราเลือกเนื้อที่มันดี เราเลือกวัตถุดิบแต่ละอย่างที่มันดี
มันก็เลยค่อยชูขึ้นมาแบบช่วยชูขึ้นมาอย่างเงี้ย

กว่าบาทก็เริ่มต้นค่ะจนถึงสามร้อยกว่าบาท

ครอบครัว สเต็กพวกนี้ อ๋อ กุ้งเผาตัวใหญ่ อ่า อ๋อจะมีมากกว่านั้นเพราะเป็นเอ่อเป็นเป็นกุ้งเผาค่ะ ก็จะเป็น ราคาตามน้ำหนัก ใช่ค่ะ

ก็ดีนะคะดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลยเพราะว่า เราก็ใหม่กับอยุธยามาก อืม
แต่ก็ย้ายมาอยู่แล้วก็ตั้งใจ
ก็คือออกจากเมืองหลวงเลยไม่อยู่เลยมาอยู่ที่นี่เลยมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ แล้วก็ทำธุรกิจที่นี่ด้วย ใช่แล้ว ค่ะ

ก็เป็นเพื่อนมาแล้วเพื่อน ก็บอกต่อๆกันไป คนก็เริ่มรู้จักกันมากขึ้นสำหรับ ที่แห่งนี้นะครับ ใช่ค่ะแล้วก็บอกต่อใช่ค่ะ ค่ะ
อะไรคือเสน่ห์ของยุธยาทำให้ดึงเอาคนเมืองอย่างคุณโน๊ตกลับมาอยู่ที่นี่ได้
ความชิลค่ะ มันแบบทุกอย่างมันช้าลงมาก พอออกมาจากกรุงเทพปุ๊บแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองขับรถมา
จะทำธุระอะไรก็ขับกลับไปกรุงเทพได้สบายมาก ค่ะแป๊บเดียวเองปกติบางทีขับรถในกรุงเทพติดนานกว่านั้นอีกอืม

ช่วยค่ะคนแต่งชุดไทยมาทาน เต็มไปหมดเลย ใช่ อ๋อเหรอเหรอ
ขับมาขึ้นทางด่วนมาได้เลยค่ะ
แจ้งวัฒนะแล้วก็ตรงมาเลยมันจะเป็นเส้นตัดใหม่

สามสี่เจ็ดเจ็ด แล้วก็ให้เลี้ยวขวาเหมือนจะไปทางสายเอเชียค่ะ

แน่นอนค่ะ เจอกันนะครับเปิดปิดกี่โมงครับ
โมงถึงสามทุ่มครึ่งค่ะ ทุกวันไม่มีวันหยุด
ไม่หยุดเลยนะ มาก็เจอคุณโน๊ตได้เลย อยู่ที่นี่บริการทุกอย่างใช่ค่ะ ใช่ค่ะ

น้องที่นี่ ใช่ค่ะทุกอย่างทำเองหมดเลยที่นี่

คือจริงมันไม่ได้เรียนทำอาหารหรอกค่ะแต่ก็ชอบทำลองอะไรอย่างนี้ค่ะ

ล่ะมั่นใจเลยว่ามาทานที่นี่เหมือนมาทานบ้านเพื่อนนะครับผม

คุณค่ะ สวัสดีค่ะ

คะกับเมนูเส้นสไตล์อยุธยาฟิวชั่นที่เราได้รวบรวมมาเสิร์ฟให้กับแฟนๆรายการ
เล่าเส้นเป็นเรื่องได้ฟินกันถึงหน้าจอ
ซึ่งเราเชื่อว่าคุณผู้ชมนะคะคงได้เห็นแล้วว่าเมนูอาหารฟิวชั่นไม่ได้มีดีแค่พรีเซนเทชันเลิศ

แต่ยังเป็นการหลอมรวมอารยธรรมด้านอาหารที่แตกต่างไว้ด้วยกันทำให้ความแตกต่างกลายเป็นความลงตัว และเกิดเป็นประสบการณ์ใหม่ที่มาจากความมุ่งมั่น จากใจคนทำสู่ใจคนทานเห็นด้วยไหมล่ะคะ
และถ้าวันหยุดนี้ใครอยากหลีกหนีรถติดหรือความวุ่นวายในเมืองหลวงเราแนะนำว่าให้ชวนเพื่อนสนิทหรือคนรู้ใจสตาร์ทรถแล้วเดินทางมาพักผ่อนพร้อมทานเมนูเส้นอร่อยๆในสไตล์อยุธยาฟิวชั่นแบบที่เล่าเส้นเป็นเรื่องแนะนำดูได้นะคะ
ส่วนใครมาตามรอยเราอย่าลืมติดแฮชแท็กตามรอยเล่าเส้นเป็นเรื่องด้วยนะคะ เดี๋ยวแอดจะได้กดไลค์รัวๆให้
ส่วนเสาร์หน้าเล่าเส้นเป็นเรื่องขอกลับมาตามหาเมนูเส้นกันที่ย่านประชาชื่น ไปอร่อยกับก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ้าเก่า สามสิบ ปี หรือจะเป็นต้มยำรสจัดที่จัดว่าเข้มข้นจนปากเบิร์น ต่อด้วยคาบิจิม เมนูสไตล์เกาหลีเกาหลี และพาสต้าเห็ดทรัฟเฟิลซอสเห็ดย่างในคาเฟ่เท่ๆ เพราะถ้าเรื่องเส้น